ดวงที่จะเป็นเศรษฐีเลยเหรอครับหมอไก่
ใช่ค่ะเขาเรียกว่าเป็นดวงที่แบบว่า
มีเกณฑ์รวยแบบไม่บรรยะบัญญัง
ใช้คำว่ารวยไม่บรรยะบัญญังไม่เผื่อแผ่ใครเลยทีเดียว

จะมีด้วยกันสามราศีนะคะที่ดวงดีนะคะ
ราศีแรกเนี่ยก็คือชาวราศีพฤษภนั่นเอง

น นะคะทั้งเรื่องการงานการเงิน ยังไง

อ่าใช่ค่ะอย่างเรื่องของการงาน

นะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยไอ้อุปสรรคปัญหาเนี่ย

นะไอ้สิ่งที่คุณเนี่ยเคยกังวลใจอยู่
อุปสรรคที่เคยขัดขวางความสำเร็จเนี่ย
อุ้ยมันเริ่มน้อยลงไปมากแล้ว

ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกได้ว่าดีขึ้นอย่างมากเลย นะ
แน่นอนว่าพองานดีแล้วเงินก็ย่อมดีตามไปด้วย
ดวงเนี่ยมีโอกาสที่จะได้ลาบ
แต่ว่าจะเป็นลาบไม่ใช่ลาบแบบว่าลาบจาก

ใช่ค่ะต้องเป็นลาบที่เกิดจากการเพียรพยายาม
ต้องแบบว่าต้องพยายามก่อนต้องเหนื่อยก่อน
ถึงจะได้ลาบก้อนนี้มา อ่า อืม
ส่วนในเรื่องของความรัก เห็นบอกว่าเสน่ห์แรง
ใช่เสน่ห์แรงแซงโค้งเลย

ใช่ค่ะถ้าสมมติว่าชาวราศีพฤกษกคนไหน

มีเกณฑ์มีคนเข้ามารักมาชอบ

มาเยอะเลยเหรอไม่ได้มาคนเดียวแน่
จะสองคนสามคนไม่รู้แต่ไม่ได้มาคนเดียว

อ่า เลือกได้บ้างแล้วถึงตาเราบ้างแล้ว ใช่
ราศีตอนนี้เลยได้ไหมคะขอใช้สิทธิ์นั้นเดี๋ยวนี้

มันก็ต้องมีอะไรที่แบบต้องเสริมเขาไหม
ถือว่าเขาดีเต็มที่ขนาดนี้แล้วไม่ต้องไปเสริมอะไรเขาแล้ว

ไปทำบุญเกี่ยวกับเรื่องของพวกแสงสว่าง
เช่นเป็นการเติมน้ำมันตะเกียงการถวายปัจจัยค่าไฟเนี่ยโอ้จะดีมากเลย
เสริมดวงที่ดีอยู่แล้วให้ดีปังขึ้นไปอีก
โอ้โหสุดยอดเลยสำหรับราศีพฤศพนะคะ
จริงแล้วทุกราศีก็สามารถไปเสริมดวงแบบนี้ได้นะ
ส่งผลให้ชีวิตเราดีขึ้นมีแสงสว่างนำทางด้วยนะคะ
ยังไม่หมดนะราศีที่มีเกณฑ์รวยแบบไม่บรรยะบัญญังอีกราศีก็คือ

เพราะว่าเป็นราศีที่ดวงชะตานิ่งมากเลย ค่ะ
แบบว่าชาวราศีกรกฎเนี่ยแม้ว่าจะมีแผนการดีๆมีไอเดียดี
แต่ยังไม่มีโอกาสยังไม่มีโอกาสดี
ในการที่คุณจะได้แสดงความสามารถ
มีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่คุณฝันเอาไว้
นะแต่ตอนนี้ดวงชะตาเปลี่ยนไปนะคะอุปสรรคคลี่คลายนะคะ
คือมีโอกาสที่จะได้ทำในสิ่งที่ตัวเองฝัน
ในสิ่งที่ตัวเองคิดแล้วนะคะ

ถึงแม้ว่าดวงเขาเนี่ยอาจจะมีศัตรูคู่แข่งบ้าง
แต่ว่าศัตรูคู่แข่งเนี่ยก็ทำอะไรเขาไม่ได้
เหมือนต่างคนต่างอยู่ไม่ค่อยไม่ค่อยมีปัญหาต่อกัน
ส่วนในเรื่องของการเงินเนี่ยก็เรียกได้ว่าดีมาก

ใช่นะคะคือในช่วงนี้ถ้าสมมติว่าชาวราศีกรกฎเนี่ย
วางแผนว่าจะทำงานอะไรเพิ่มเติมจะลงทุนอะไรใหม่เนี่ย
โอ้โหมีโอกาสได้รับผลตอบแทนที่ดี

งั้นก็ให้รีบลงมือทำจะประสบความสำเร็จ

ก็คือถือว่าเป็นช่วงเวลาดีที่ชาวราศีกรกฎเนี่ย
เพราะว่ามันมีโอกาสจะประสบความสำเร็จสูงนะ

หลายคนบอกว่าราศีกรกฎไม่ได้พูดถึงมานาน
วันนี้ถึงตาของคุณแล้วล่ะจ้า
ยังไม่หมดค่ะยังมีอีกหนึ่งราศีนะคะ

ชีวิตเนี่ยโอ้เหมือนกับคนที่จมน้ำแล้วได้โผล่ขึ้นมาพ้นน้ำอะค่ะ
เหมือนได้หายใจสะดวกโล่งคออีกครั้งหนึ่ง
เหมือนชีวิตได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง

แห่งการได้เริ่มต้นในสิ่งใหม่นะคะ
การงานหรือว่าชีวิตเนี่ยจะมีเกณฑ์ในการเปลี่ยนแปลง ค่ะ
บางคนที่ทำงานอยู่ในองค์กรทำงานประจำเนี่ย
อาจจะเห็นการเปลี่ยนแปลงภายในองค์กร ครับ
การงานมีการเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนเดิมนะคะ

แต่อาจจะมีเกณฑ์ได้รับผิดชอบงานใหม่

ถ้าใครอยากย้ายเนี่ยได้ย้ายสมใจแน่ ครับ
หรือว่าบางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัว
ก็อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงปรับปรุงกิจการของตัวเอง

หรือว่ามีเกณฑ์วางแผนเกี่ยวกับเรื่องของการลงทุนอะไรใหม่ อืม
ซึ่งในช่วงแรกเนี่ยมันอาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง ค่ะ

อย่างที่หลายคนรู้กันว่าเวลาที่เราทำอะไรในช่วงเริ่มแรก
มันจะต้องเหนื่อยเสมอ มันจะต้องเหนื่อยก่อนมีอุปสรรคอืมใช่

ใช่ค่ะแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเราผ่านขั้นแรกไปได้แล้วเนี่ย
ขั้นต่อไปมันเป็นอะไรที่สบายมาก
บายเลยจ้าฟ้าหลังฝนมันจะสดใสกว่าเสมอนะคะ
แล้วราศีมังกรเนี่ยเรื่องของการเงินนี่เป็นยังไงคะ

ถือว่าเป็นช่วงแห่งการทำเงินเลยก็ว่าได้ อืม
จะมีโอกาสในเรื่องของการเงินดีเข้ามาเรื่อย

ไม่ใช่เรื่องของรายได้แต่เป็นเรื่องของรายจ่ายนะคะ
คือมีเรื่องให้ใช้จ่ายค่อนข้างมาก
ในช่วงนี้นะคะอาจจะต้องวางแผนการเงินกันให้ดีนิดหนึ่ง
สำหรับราศีมังกรก็วางแผนเรื่องของการใช้เงินกันให้ดีด้วย
แล้วอย่างนี้ราศีอื่นทุกราศี
ถ้าเราอยากจะเสริมเรื่องของการเงินอย่างนี้ค่ะหมอไก่เราจะทำยังไง

ใช่ค่ะการถวายน้ำเป็นแพ็คก็ได้แด่พระพิสุสงฆ์นะคะ

ถ้ามีโอกาสไปทำบุญก็บริจาคเกี่ยวกับน้ำได้หมดเลย
จะช่วยเหลือเรื่องของการเงิน

และแน่นอนวันนี้มีหนึ่งท่านผู้โชคดี
ที่จะได้รับการตรวจสอบดวงชะตากับหมอไก่
และผู้โชคดีจะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้าค่ะ นะคะ
เป็นวัตถุมงคลที่ถ้าใครได้ไปแล้วโชคดีแน่นอนนะคะ
มาจากวัดปากน้ำภาษีเจริญ
อันแรกเนี่ยก็คือจะเป็นน้ำเต้าดูดทรัพย์

ดูดทรัพย์ ดูดเงินดูดทองเข้ามา การเงินดี อ่า
ใช่ค่ะดูโอกาสทางการเงินดีเข้ามานะคะ
แล้วก็อีกชิ้นหนึ่งเนี่ยก็คือจะเป็นรูปเหมือนหลวงพ่อสด
ก็ได้ไปนะคะสำหรับผู้โชคดีวันนี้
และแน่นอนวันนี้มีหนึ่งผู้โชคดีได้แก่คุณ
คุณจิระโชคนิรดาพงศ์นะคะ
เกิดวันเสาร์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพัน

ความรักเนี่ยคู่ครองเนี่ยจะมีคู่ไหม
การเงินกับโชคลาภจะเป็นยังไงคะ

ปกติคนเกิดวันเสาร์เนี่ยเขาเป็นคนที่คิดมาก

เขาเนี่ยถ้าสมมุติพูดในเรื่องของความรัก

ปกติคนวันเสาร์เลยเป็นคนรักคนยาก
แต่ว่าเป็นคนที่รักตลอดไป

เขารักยากแต่ถ้ารักแล้วรักมั่นคง
ใช่ค่ะใช่ก็คือเวลาที่เขามีคู่
เขาจะแบบคิดเยอะคนนี้จะดีไหมคนนั้นจะดีไหม

แต่ข่าวดีก็คือคุณมีโอกาสที่จะได้พบคู่

ช่วงปลายฝนต้นหนาวเนี่ยมีโอกาสได้
เอาล่ะถือว่าพอจะมีข่าวดีในปีนี้อยู่

นิดนึงนะคะรอได้เนี่ยจะได้พบกับสิ่งที่ดีกว่าเสมอแหละนะ
แล้วเรื่องของการเงินกับโชคลาภเป็นยังไงบ้างคะหมอไก่

แต่ว่าอาจจะต้องระวังในเรื่องของพวกรายจ่ายบ้าง
รายจ่ายจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของพวกคนภายในบ้าน
พวกญาติพี่น้องหรือว่าลูกหลาน

เราอาจต้องช่วยเหลือเขาหรือเขาอาจจะยืมเงินเรา

อาจจะต้องมีการสำรองเงินเอาไว้

ให้ใจเย็นก่อนเรื่องของการลงทุนนะ

เวลาเหมาะสมเดี๋ยวค่อยลงทุนกันไป

ในเรื่องของโชคลาภนะคะบอกเลยว่ายังไม่มี
ยังไม่มี ใช่ถ้าสมมติว่าอยากจะเสี่ยงดวงหรือว่าลงทุนระยะสั้นเนี่ย
เอาแค่แบบพอหอมปากหอมคอก็พอ
อย่าไปลงทุนอะไรเยอะแยะไม่งั้นเดี๋ยวจะเจ็บ
เดี๋ยวจะเจ็บหนักเพราะช่วงนี้ยังไม่มี
ไม่มีดวงเรื่องนั้นไม่เป็นไรแต่วันนี้คุณเป็นผู้โชคดีแล้ว
และคุณมีดวงที่จะได้รับวัตถุมงคลด้านหน้า

สำหรับคุณจิรโชคได้ไปแล้วจะต้องทำยังไงบ้างคะ
ก็คือให้อยู่ที่ห้องที่สงบนะคะอยู่คนเดียวจะดีที่สุดนะคะ
ทำสมาธิแล้วก็เดี๋ยวเราเนี่ยจะมีบทสวดไปด้วยนะคะ
ก็ให้สวดมนต์ตามที่ที่แนบไปเลยค่ะใช่
แล้วก็อธิษฐานเลยนะคะบอกชื่อวันเดือนปีเกิด
อธิษฐานเลยอยากจะให้มีโชคลาภ

แต่ว่าแนะนำว่าให้อธิษฐานเรื่องเดียวเท่านั้น
จะประสบความสำเร็จ เนื้อเนื้อเน้น เน้นเรื่องเดียวเลย
เลยอยากจะขอเรื่องอะไรก็ขอไปนะคะ
ยินดีด้วยนะกับคุณจิระโชคนะคะ
และใครอยากจะเป็นผู้โชคดีได้รับการตรวจสอบ
ดวงชะตากับหมอไก่พพาธินีง่ายมากคุณผู้ชม
เมื่อไหร่ที่คุณเห็นโพสต์ของหมอไก่ตั้งเอาไว้
สามารถเข้าไปคอมเมนต์วันเดือนปีเกิดของคุณได้เลยนะคะ
เดี๋ยวเราจะสุ่มผู้โชคดีมาตรวจสอบให้เป็นประจำแบบนี้ค่ะ
หมอไก่บอกอีกนิดนึงได้ไหมก่อนที่จะลาจากกันไปในวันนี้
พรุ่งนี้เรามาเจอกันมีเรื่องอะไรมาฝาก
อาจะมาเช็คดวงนะคะสามราศี ที่มีเกณฑ์งานงอกไม่รู้ตัว อืม
งานงอก งานงอกไม่ใช่ถั่วงอกหรือว่าเนื้องอกนะ

เดี๋ยวมาตรวจสอบดวงชะตากันต่อกับหมอไก่วันพรุ่งนี้นะคะ
ยังไงวันนี้ขอบคุณหมอไก่ค่ะ ขอบคุณหมอไก่ฮะ